ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เพราะฉัน
เที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่ งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย เราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทย เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย ออกไปไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลอง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นนี้ไม่แผ่วนะคะ
คือตอนแรกเราไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วก็ถกกันหลายวันมากขนาดนี้นะคะ
มีแรงกระเพื่อมเยอะค่ะทั้งคนที่เห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมจะมีส่วนในการถกผ่านไทยรัฐทีวีค่ะ
เพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมช่วยทำโพลนะคะ
ฉันบอกตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลยว่าคุณผู้ชมเลือกได้เลยวันนี้ว่า
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่มีการนำตัวทศกัณฐ์นะคะ
ถือว่าทำลายวัฒนธรรมไหม
ประเด็นคือทำลายวัฒนธรรมหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์ไทยรัฐได้เลยนะคะ แสดงได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วไป
ดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนน้อย
มาดูเลยว่าคนไทยส่วนใหญ่คิดอะไรกันนะคะ

อีกหนึ่งคนไม่เคยรู้จักหน้าในข่าวนี้ค่ะ
แต่เป็นคนสำคัญที่จะบอกได้ว่าตกลงที่โทษนะคะ
ที่โดนด่ามาเนี่ยใครด่าคุณ
ที่คุณทำใครจ่ายเงินให้ทำ

วันนี้สองท่านค่ะท่านแรกผู้กำกับคุณบัณฑิตทองดีหรือว่าคุณออสนะคะ
คุณจิรพันธ์ภูลผลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ตอนแรกเรียนกะว่ามาคุยกับคุณอ๋อเต็มเหนียวเลยเพราะเจอกันหลายเวทีแล้ว
เวทีไม่เคยได้รับคำชมจากหน่วยงานราชการเท่าไ

แต่เดี๋ยวนะคะคนนี้เนี่ยคุณต้องรู้จักกันถูกไหมคะ

ที่ผ่านมาคุณบอยคุณไปไหนมาคุณปล่อยให้เขาโอ้โหโดนนี่น่วมเลยนะคะ

พี่ออสเป็นบุคคลสาธารณะ ของผมเป็นคนนิรนามครับ
เงียบๆแล้วก็ไม่มี Facebook ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรไป

ไม่มีใครรู้ว่าคุณมีส่วนในเรื่องนี้

ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณใหญ่กว่าคุณออส

แต่ก่อนจะมาถึงผู้กำกับคนรับ
งานคนคิดแนวคิดหลักไอเดียสิ่งที่ต้องการจะขายต้องการจะบอก

กลุ่มคนพี่ๆน้องๆที่มานั่งคุยกัน
เช่นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของรถเช่า

แคมเปญนี้ถูกคิดหลังระเบิด
หัวหิน ตรังอืม

มันเป็นภาพที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินไม่มีคนเที่ยว

ชะอำมีแต่รถบีมเอ็กจอดนอนตายแอ้งแม้งอยู่
เตียงผ้าใบมีแต่ทรายไม่มีคน

และเราเป็นคนก็เดินทางท่องเที่ยวใช่ไหมครับ

มันก็มียักษ์สองตนเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองอยู่
เราเรียกว่ายักษ์ธวารบาล

อืมอืมอืม ไอเดียมันมาจากแค่ตรงนั้น

ใช่ครับเฮ้ยเอาไงดีเงียบหมดเลย

ลงว่าไม่ใช่หน่วยงานเรื่องการท่องเที่ยวจ้างคุณ

มีแต่เรื่องสนับสนุนเรื่องข้อมูล
อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่

เช่น ผมจะไปหัวหินนะผมไปถ่ายได้ใช่ไหม

ถามอีกทีหน่วยงานรัฐไหน สนับสนุนครับ
รู้เรื่องนี้บ้างตั้งแต่เริ่มต้นความคิดว่าจะทำ

ระยะหลังจนเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว

อันนี้ผมทำได้ไหมเช่นสถานที่นี้ไปได้ไหม

ถ้าไปในนามภาคราชการ
เก็บตังค่าสถานที่ผม หกพัน บาท
ล็อกล้อ โดน ล็อกล้อเลย ครับ พอเสร็จปุ๊บผู้กำกับบอกนั้นปรับแค่ล็อกล้อ สามพัน แล้วกัน แล้วสารวัตร ภูมิกับบัณฑิตนะคุณ ออสเราเนี่ยนะอ่า อ่า
ควักอีกห้าร้อยบอกว่าเอาไปซื้อชุดน้ำให้ทีมงานให้นางลำ
สารวัตรสนสำราญราชครับ
สักพักเดียวเทศกิจมาอีกบอกว่าผมทำผิดกีดขวางจราจร

ระวังนะเดี๋ยวจราจรกลางมาอีกโอ้โหมากันตึมเลย
ลานหน้า เสาชิงช้าหน้าวัดสุทัศน์ระหว่างศาลาวากา
เห็นสวยสวยอะ นั่นแหละครับแล้วก็ร้อนเท้านางดำผมร้อน
ทีมนางลำทีมทศกัณฐ์ร้อน ผมไปแบกพรมฝั่งวัดสุทัศน์
โทรไปหาท่านพระครูเลขา บอกท่านครับ ขอยืมพรมหน่อย
ก็ไปแบกพรมแดงมาก็มากิ้งพรมแดงกัน
นี่นะคือถ้าสมมุติบอกเบื้องหลังนี่คือ คือคือ เป็นลักษณะขอความร่วมมือโอ้ โหครับ
ขอความเมตตา ถามอีกที การท่องเที่ยวจ้างคุณหรือเปล่า?

ไม่ได้จ้างแต่สนับสนุนเรื่องข้อมูล
อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่
ถามอีกทีกระทรวงวัฒนธรรมหน่วยใดก็ได้นะคะใต้ปีกของกระทรวงวัฒนธรรม

ที่คุณไปเอาตัวละครอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยนะคะแล้วก็มีองค์ประกอบเป็นตัวละครใดก็แล้วแต่

คิดขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้สถานการณ์การท่องเที่ยวมันดีขึ้น
พี่ๆน้องๆเจอกันคุยกันพี่ออส

น้องในทีมงานพี่ออสรู้จักกับทางเก่ง

เก่งมาเถอะสิบสี่เหรียญทองห้าลดรางวัล
มาช่วยกันป่ะเอาพี่มันดีและเขาทางนั้นอยู่แล้ว
ทาง วัฒนธรรมร่วมสมัย เห็นดีเห็นงามด้วย อ่าใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้ทุกคนอยู่ในข้อหาเดียวกันว่าทำลายวัฒนธรรม

กำลังจะบอกว่านั่งตรงข้ามคุณบอยคือคุณลื้นขึ้นมาเองเหรอ?

ทำไมไม่ออกสื่อเลยนี่โดนคนเดียวไปไหนมา
พี่ออฟเป็นบุคคลสาธารณะในแง่ของผู้กำกับ
และอีกตำแหน่งหนึ่งของพี่เขาคือนายกสมาคม
ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยมีสิทธิ์ในการอธิบาย
วิพากษ์ของสังคม อันไหนไม่ดีเราน้อมรับในการแก้ไข อ่า
คุณบอยไม่ได้หนีนะ โทษนะคะถามตรงๆว่าเห็นเขาโดนด่าเนี่ย ไม่ได้หนี

ไม่ได้หนีครับ คุยเซฮัลโหลกันตลอด
เห็นเขาเดินโดนเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะ
สองสามวันที่ผ่านมาคิดว่าวันนี้ต้องออกแล้วล่ะหรือเปล่า?
ด้วยความสัจจริงคืออยากอธิบายอย่างผ่านพี่จอมขวัญนะครับอ่า
ให้รู้ที่มาที่ไป รู้เจตนา รู้วัตถุประสงค์ ค่ะ ค่
ไม่ได้มีเจตนาใดทั้งสิ้นเลย
สตุ้งสตังก็ไม่ได้ ควักกันเองก็มี

ก็เรียรายกันนะครับ ใช่ครับ ก็ ก็แล้วจะให้ทำไงครับก็ทำกันเอง ก็พี่ๆน้อง ๆเห รอ
ดิฉันได้ที่มา จนยังไงก็ไม่พ้นนะคุณออส คุณออสคุยกับดิฉันในการสร้างหนัง ครับ คือผม
หรือว่าแม้แต่เป็นคนดูแลการทำโปรเจกต์หนังเนี่ยหลายครั้งนะคะ
แล้วโดนตลอด ไม่โดนตัดต่อทิ้งก็โดนด่า
โดนแบนมาแล้วด้วยครับก็ โดนแบนมาหลายรอบแล้ว
อันนี้พอเจอชื่อบัณฑิตทองดีโอ้ไม่แปลกใจเลยก็มันมีภาพจำ
แต่เดี๋ยวที่ฉันขออย่างนี้ก่อนนะคะคือในเนื้อข่าวนะคุณผู้ชม
จะมีบางท่านที่ชื่อคุ้นโดยเฉพาะชื่อคุณออสเนี่ยมาคู่กับ
เรามักจะติดติดชื่อนะคะเรียกว่าผอ.ลัดดา ครับ

พอรดาไม่ได้เป็นอะไรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะ
แล้วยิ่งคุณบอยมาบอกคือไม่ใช่หน่วยงานจ้างด้วยนะ

แล้วทำไมคุณสัมภาษณ์เหมือนปิงปองกับพอรัฐดาเลยเนอะ
ก็คือพอรัฐดาเนี่ยเราเราเคยเคยทำงานด้วยกันมา
สมัยตอนที่ท่านยังอยู่ในสำนักพระระวังธรรมธรรม

มีเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ พี่บัณฑิตจะไปตลอดคำถามคือว่าตอนที่ไปนั่งคุยอะ คือคุณไปอธิบายอะไรคะคือ โดนเรียกไปยังไงโดนเรียกไปติงโดนเรียกไปตรวจสอบ ฟ้องเนี่ยยังไม่ถึงนะ แต่ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ แต่แต่คือโดนเรียกไปในในแง่ไหนคะไปทำอะไรอะ ยัง ยังยัง ครับ คือวันที่เรียกไปเนี่ยเขาเขาไม่ได้บอกว่าจะมาจะมาจะมาจะมาติติงด้วย เรียกไปใช้ใช้อุบาย เสวนา ครับ เสวนา คุยกันภายใน โดยเจ้าภาพคือ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมโดยท่าน อ๋อ
อธิบดีและรองอธิบดีเชิญทั้งสองฝั่งมาเนื่องจากว่าพี่พอรดาทำหนังสือร้องเรียนไปที่สถาบันพัฒนสินแล้วสถาบันพัฒนสินเงียบเฉยพอรดาก็กระทุ้งต่อผมผมใช้คำว่ากระทุ้งนะครับกระทุ้งต่อไปที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านก็เลยจัดเป็นเสวนาวงในคุยกันเชิญทางเราไปกรมส่งเสริมน่ะเป็นคนก
เป็นคนกลาง แต่ผอ.รัตดาเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ที่ กระกระตุกเรื่องนี้ขึ้นมาเนื้อหาส่วนใหญ่ที่โดนคือโดนเรื่องอะไรเราไม่มีความเข้าใจเราทำไม่เหมาะสมร้อง เรียนขึ้นมาครับผม ต้องการ ต้องการใช่
หรือเราลบหลู่ดูหมิ่นทำลาย โดนเรื่อง ทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณจอมขวัญพูดมา ทุกอย่างเลยครับ คือ คือทุกข้อ คือคือแต่ว่าหนักสุดก็คือรวบเขาใช้คำเดียวกันว่า ทำลายวัฒนธรรมของชาติเป็นเป็นกลุ่มคนที่ทำลายวัฒนธรรมชาตินะครับข้อหาอันนี้คือผมมองว่ารุนแรงมาก รอบเดียวครับ ถูกทุกข้อ ครับครับ ไปนั่งคุยกันมากี่รอบแล้วคะ
รอบเดียว รอบเดียวเรียนเห็นให้สัมภาษณ์สื่อไว้เนี่ยบอกว่าต้องมีการกลับมาตัดต่อแล้วเดี๋ยวจะส่งอีกทียี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดน่าจะออกมา

ว่าที่มาไม่ได้มีที่มาอะไรเลยคือ

ไม่ได้เงินสักบาทแต่ว่าขอการสนับสนุนเรื่องข้อมูลแล้วก็สถานที่
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเนื้อหา
คิดน้อยไปไหมคะคิดน้อยไปไหม
ที่ใช้ตัวละครซึ่งสูงส่งขนาดนี้

คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากการกระตุ้นการท่องเที่ยว

เป็นการกระตุ้นวัฒนธรรมด้วยนะคะคุณผู้ชม
หรือว่าชมมากกว่ากันแต่เนื้อหา

ข้อมูลน้อยไปหน่อยไหมคะที่จะเลือกหยิบตัวละครใด
ออกมาแสดงท่าทางทำอะไรเราคิดน้อยไปไหมคะ
ไม่น้อยหรอกครับเราก็ทำการบ้านพอสมควรว่า
ว่าท่าทางของโขนหรือว่าการจำหน้าที่
หรือการการทำกิจกรรมต่างของโขนตัวทศกัณฐ์เนี่ย
แล้วเราเพราะเรารู้ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ค่อน sensitive แล้วก็อ่อนไหว
เราก็เลยมีการเชิญคนที่มีความรู้ด้านด้านนาฏศิลป์
มามาออกกองด้วยมามาเป็นที่ปรึกษาระหว่างการถ่ายทำตลอด

น้ำส่วนตัวครับน้ำส่วนตัวถ้าเราเราเรารู้ว่ามันมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะที่จะอ่อนไหว
เรื่องนี้สูงก็เลยเลยจ้างส่วนตัวมามาเป็นที่ปรึกษา
ท่านก็บอกว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำได้คือปรึกษาตลอด
ว่าอันนี้ได้เปล่า อันนี้ได้ไหมอันนี้ทำได้ไหม

ก็ปรึกษากันตลอดนะไม่ไม่ไม่คิดเอาเอง
ทุกอย่างที่ผ่านมาที่เห็นว่าเป็นบอกว่าเราลบหลู่เนี่ย
เรามีการปรึกษาแล้วเรามีการไต่ตรองแล้ว

แต่ละกิริยาที่ทำเนี่ยนะคะ
คนที่ให้คำปรึกษาเราที่บอกว่ามีความรู้เนี่ยนะคะ
เขารู้ไหมว่าเราจะเลือกช็อตแบบนี้
ให้ไปทำกิริยาแบบนี้แค่ขนมคกแบบนี้
ขี่จักรยานแบบนี้ถ่ายเซลฟี่แบบนี้

ผมจะให้เหมือนกับไปยืนตรงนี้

เราก็บอกเขาทุกอย่างแล้วเขาแล้วเขาก็จะอยู่ข้างเรา
แล้วก็คอยบางทีก็ถ่ายเก็บภาพเบื้องหลังไว้ด้วยอะไรอย่างนี้

ท่านบอกว่าจริงมันก็ได้เพราะไม่ได้เสื่อมเสียอะไร

ก็ได้เพราะว่าก็เป็นแค่กิจกรรมที่อยากมาเล่นกับมนุษย์

นั่นคือมาช่วยแม่ค้าหยอดเล่นๆมาหยอกล้อกันกับแม่ค้า

มันก็ทำตามบริบทของเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้น
ไม่ได้ตั้งใจจะแบบเอาทศกัณฐ์มาเป็นแบบมาเป็นตัวตลก
ผมมองว่าแค่เป็นความน่ารักของของบุคคลที่น่าเกรงขาม
แล้วลงมาเล่นอะไรที่มันดูแบบซอฟต์มันจะดูน่ารักแค่นั้นเองครับ
ถามอีกทีนะคะคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยเขารู้จริงเหรอ

คือเราเราเรารู้ว่าเขาเขามีความสามารถด้านนี้เราเรารู้จักเขาดีอะ
แต่ว่ามุมทัศนคติของเขาอาจจะไม่เหมือนกับบางท่านที่มาต่อต้าน
เขามองว่าโขนหรือว่าศิลปะไทย
ควรจะเป็นสิ่งที่ร่วมสมัยควรจะเอามาดัดแปลง
เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นได้ง่ายขึ้น
เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมองว่าอย่างนี้ผ่านได้อนุโลมได้
คือเป้าหมายที่เอามาทำแต่ละกิริยาเนี่ยนะคะคุณออส
คือคุณออสต้องการให้เห็นถึงความใกล้ชิดกับคน

ครับ นั่นแหละครับ ใช่ ความอลังการ ศิลปะชั้นสูง แล้วคุณเอาเอามาเล่นแบบนี้
คือก็มีสิทธิ์ที่คนอื่นจะคิดได้นะ

แต่ว่าในในทางบริบทเราอยากเราเอาลมมา
ให้คิดกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขา

ซึ่งไม่สามารถจะเอาโขนแบบโบราณมาให้เขาหันมามองโขนได้
หรือการท่องเที่ยวเราใช้หนังสั้นมากี่เรื่องกี่ราวก็กระตุ้นท่องเที่ยวได้ระดับหนึ่ง
แต่วันนี้เราคิดว่าอยากใช้รูปแบบใหม่ใช้ศิลปะร่วมสมัยมาทำ
ดึงให้คน คนรุ่นใหม่หันมาท่องเที่ยวเมืองไทยกัน
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่ได้ดึงของสูงลงต่ำ
แต่เราเอาของเอาของที่มีคุณค่าเนี่ยลงมาใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น
คุณบอยค่ะคุณบอยทราบทุกช็อตที่จะถ่าย ครับ
ไม่คิดเลยเหรอคะว่ามันมีก้ำกึ่งไม่คิดเลยเหรอ?

ท่าทางการย่ำการเดินโพสต์ท่า
ยังคงเอกลักษณ์ของโขนอยู่ครบถ้วน
ไม่มีอากับกิริยาใดที่แสดงออกถึง
ไม่ได้บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของการเป็นโขน
มีทุกกริยาตั้งแต่การเดินการชี้มือ
อีกส่วนหนึ่งเป็นภาพร่วมสมัย
ที่ต้องการนำเสนอกับกลุ่มคน
ที่ที่ดูโขนแล้วรู้จักโขนบ้างนิดหน่อย
พอดูภาพจากเราแล้วดูให้น่าสนใจขึ้น

ขนมครกเป็นขนมที่ถูกจดทะเบียน
ให้เป็นขนมของเอกลักษณ์ของชาติ

ผมคิดว่าถ้าผมเอาทศกัณฐ์ไปห่อซูชิ

แต่นี่ผมคิดว่าขนมครกใช่ไหมครับ
ขนมของคนไทย เอกลักษณ์ของไทย

มันไม่ใช่ของที่ไม่ดีของพื้นของนู่นนี่นั่น
โอเคครับบางภาพที่อาจารย์ทักท้วงมา
ผู้ที่เขาเรียกอะไรเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
เราเราน้อมรับเพื่อจะดำเนินการแก้ไข
เช่นขี่ม้าที่หัวหิน
อาจารย์แนะนำว่าให้ขี่ช้าง
เราก็นั่งคุยกันว่าแล้วขี่ช้างที่ชายหาดหัวหิน
มันใช่มันก็ไม่ใช่มันบริบทมันก็ไม่ใช่

ก็ไม่มีใครเอาช้างไปชายหาดหัวหินขี่

หัวหินชายหาดสวย เงียบสงบปลอดภัย

คุณคิดแบบคนรุ่นใหม่
เพื่อสื่อสารแค่กับคนรุ่นใหม่หรือเปล่าคะคือ
คุณลืมคุณลืมความสวยงามหรือความละเมียดละมัย
ความรู้สึกของการรับรู้ของคนรุ่นกลางขึ้นไปไหม
ว่าการที่คุณเอาตัวละครอย่างทศกัณฐ์ซึ่งอยู่ในศิลปะอย่างโขนมาเนี่ย ครับ
คือคุณไม่รู้สึกเลยเหรอคะว่ามันจะมันมันอาจจะรู้สึกขัดกับคนอีกรุ่นหนึ่งอะ

เราคิดแล้วว่าโลกของเราต้องขับเคลื่อนด้วยคลื่นลูกใหม่
เรามองว่าอย่างนี้ครับเพราะว่ากลุ่มคนที่ที่ค่อนข้างมีอายุหรือว่าหรือว่าคนคนรุ่นก่อนๆเนี่ย
ก็เป็นที่ปรึกษาเป็นคนให้ความรู้แต่ว่าโลกเรามันจะขับเคลื่อนให้มันไปข้างหน้าได้
มันต้องให้เริ่มคนรุ่นใหม่เป็นตัวหลักเพราะว่าเขาจะมาแทนที่เราในอนาคต
เพราะฉะนั้นเราต้องเจาะประเด็นไปที่กลุ่มพวกเขาให้เขาหันมามอง
ให้เขาให้เขามีความเคลื่อนไหวที่จะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้ในมิติไหนก็แล้วแต่
ผมมองว่าเพราะฉะนั้นเราเราจึงคิดว่านี่คือกลยุทธ์ของเราคือ
เจาะจงคนรุ่นใหม่ให้ให้มาสนใจเรื่องพวกนี้โดยโดยโดยพวกเขาเป็นคนขับเคลื่อนต่อไป
เรียนเห็นจากข่าวเนี่ยนะคะคือว่าดูแล้วน้อมรับมาก
แม้กระทั่งคุณบอยเราเจอกันครั้งแรกก็ดูไม่ได้โต้แย้งอะไรนะ

หรือวันที่สิบแปดที่อาจจะมีการออนแอร์อีกครั้งทัน
เนี่ยนะคะในนามในนามภูมิกับไปรับฟังมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งฉันย้ำนะคนที่สั่งคุณเนี่ยมีไหม
สั่งให้เปลี่ยนมีไหมคำสั่งน่ะมีไหม

ใครเป็นคนขอ ผอ.รัตดาครับ
ผ่านเวทีเสวนาโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพ

เป็นคำสั่งไหมสภาพสภาพเป็นคำสั่งไหมว่าต้องเปลี่ยน
ไม่สั่งครับ เป็นขอความร่วมมือ
ซึ่งคนที่ขอความร่วมมือ
คนที่ขอความร่วมมือใช่ตัวกรมไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นผู้ที่เรียก
อาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าเป็นผู้เฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
มีอาจารย์ท่านอื่นอาจารย์ที่เล่นขนลิง
อาจารย์ที่เล่นขนยักษ์ ในวันที่เสวนา ค่ะ

ฟังจากข่าวเนี่ยยินดีจะปรับเปลี่ยนให้
ย้ำนะคะเขาไม่ได้จ้างทำ
และผู้ที่สั่งไม่ใช่กรมแต่รับฟัง
ผู้หลักผู้ใหญ่ ผ่านเวทีของกรม ใช่ครับ
ใช่ครับ จะเหลืออะไรคะ?
เห็นบอกว่าไอ้ที่ถ่ายเผื่อไว้ก็ไม่เหลือแล้ว

ก็ไม่มีอะไรจะตัดใส่แล้วครับเพราะว่าเพราะเราใส่ไปเต็มที่แล้ว
แต่นี้ถ้าเกิดว่าจะต้องตัดตามที่ท่านแค่เล็กน้อยนิดหน่อย
มันก็หาภาพอะไรบางภาพพอใส่ได้มันพอมี
แต่ถ้าบอกว่าทุกอย่างเช่นตุ๊กหรือว่าเรื่องของโคคัส

สิบขี่ม้าหัวหินแล้วก็สปีดโบ๊ทหรือว่าโรยตัวจากจากจากหอคอยเนี่ย

ซึ่งต้องเป็นเรื่องเอาเส้นล้อมาใช้เท่านั้น
เอาเส้นเรามาแปะทับเท่านั้นถึงจะทำได้

ผิวเผินนะฮะไม่ไม่ไม่มีภาพท่องเที่ยวไทยที่

ดิฉันไม่แน่ใจว่าภูมิกับนึกภาพตัวเองออกหรือเปล่า

กราบขอโทษแค่ผมรู้น้อยไปหน่อย แต่สิ่งที่ผมทำผมเจตนาดี แล้วก็
อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในฐานะที่เรามีความรู้ด้านนี้ก็อยากจะ อืม ค่ะ
ช่วย แต่ถ้าอันไหนที่มันไปขัดจารีตธรรมเนียมลบดูดูหมิ่น ผมขอโทษ
และผมก็ไม่มีเจตนาแบบนั้นน้อมรับการแก้ไข
แต่กำลังใจที่ได้รับเราก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน
ว่ามีคนเห็นด้วยกับเราค่อนข้างเยอะ
แต่ในส่วนน้อยเราก็ต้องรับฟังแล้วก็แก้ไข

คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะเป็นคนที่ช่วยออกความเห็น
รู้สึกอย่างไรที่บอกว่ารู้สึกอย่างไร
ถือว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมไหม
คุณผู้ชมต้องเป็นคนบอกให้เสียงดังที่สุดนะคะ

วันนี้ทราบที่มาที่ไปแล้วใช่ไหมคะว่าตกลงเอ๊ะตกลงใครจ้างทำ
เอ๊ะแล้วใครเป็นคนตรวจเอ๊ะแล้วใครเป็นคนสั่ง
และที่ทำเนี่ยส่งกลับไปให้ใครตรวจวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป